ดูอีกงานหนึ่งนะฮะนี่งานแต่งเหมือนกันนะครับ
แต่ละคนละฟิลเลยนะในช่วงที่มีพิธีอยู่เนี่ยนะครับ
เขาจะมีนายพิธีที่มาคอยดำเนินการต่างเหมือนพิธีกรนะฮะ
ก็เลยบอกให้เจ้าสาวเนี่ยเอาท่องคาถาหน่อย
คาถานี้เนี่ยเป็นคาถาทำให้รักเมียหลงเมีย
เมีย ตังช่างเอาสตางค์ให้เมีย หาได้กี่บาทกี่สตางค์ก็เอาสตางค์ให้เมีย หาได้กี่บาทกี่สตางค์ก็เอาสตางค์ให้เมีย

ใจนะคะ ใช่ไหมคะ ใช่โหเสียงหนักแน่นด้วย นี่คาถาได้ผลอย่างรวดเร็วนะฮะ
ท่องคาถาเสร็จเป่าไปสามที พูดพูดพูดนี่อื้อหือ ค่ะ
เจ้าบ่าวพยักหน้าเลย นี่ฮะกำลังเป็นไวรัลดังใน ติ๊กต็อก เลยนะครับ
หลังจากที่ผู้ใช้ติ๊กต๊อกนะฮะได้โพสต์คลิปนี้เอาไว้นะครับ
เป็นงานแต่งงานของบ่าวสาวคู่นึงพิธีสวมแหวนเนี่ยฮะ
นายพิธีที่เป็นผู้หญิงนะ เขาบอกว่าให้เจ้าสาวเนี่ยท่องคาถามัดใจผัวหน่อย
แล้วก็ให้พูดตาม เจ้าสาวก็เสียงดังฟังชัดมาก
นี่ฮะเราได้คุยกับทางคุณปลายนะครับคุณปลายเป็นเจ้าสาวที่ปรากฏในคลิปนะครับ
นี่ฮะเจ้าสาว คุณปลายบอกว่างานมงคลสมรสเนี่ยจัดขึ้นที่โคราชนะฮะ
เมื่อสิบสองพฤศจิกายน คลิปที่เห็นเนี่ยช่วงพิธีสวมแหวน
นายพิธีบอกให้เจ้าสาวก็คือเธอเนี่ยนะฮะ ท่องคาถาอ่า
ซึ่งเธอบอกว่าเธอไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนนะครับทีนี้เห็นว่าเออ
เป็นคาถาที่เขาบอกคาถามัดใจผัว ค่ะ ก็เลยตั้งใจมากเป็นพิเศษ
ในคลิปที่เธอพูดออกไปเนี่ยก็เลยเสียงดังฟังชัดเป็นพิเศษ
นี่ฮะเดี๋ยวลองดูหน่อยนะฮะคาถาเธอยังจำได้หรือเปล่า
ก็คือถือแหวนนะคะ แล้วก็ นั่งหลับตาพนมนะคะ
แล้วก็ท่องว่าพุทธังเอาสตังค์ให้เมีย ธัมมังเอาสตังค์ให้เมีย
สังคังเอาสตังค์ให้เมีย หาได้กี่บาทกี่สตางค์ก็เอาสตางค์ให้เมียค่ะ
มแล้วแล้วแล้วมีกรรมวิธีอะไรต่ออีกไหมครับจากนั้น
แล้วก็มีให้เป่าเป่าหูเจ้าบ่าวสามสามสามรอบ
เป่าไปที่หูใช่ไหมครับ อ๋อ ใช่ค่ะเป่าหูแล้วก็เป่าศีรษะค่ะ
เป่าไปด้านข้างเป็นมนต์คาถา ตอนนั้นน่ะทำเล่นขำๆหรือว่าจริงจังไปแล้วครับ
จริงจังว่าแบบ ก็คือ ตอนแรกก็ก็ตอนแรกก็เล่นขำๆแต่ว่าทีนี้พอเขาบอกเป็นคาถานะคะ
หนูก็เลยคิดเออเราต้องทำอาจจะต้องแบบจริงจังนิดนึงก็เลยตั้งใจเป่าเต็มที่
ก็เลยเป็นออกมาแบบนั้น ไม่ใช่แค่ขำๆนะพี่อุ๋ยจริงจังเลยนะ
ผมว่าเจ้าสาวเอาจริง นี่ฮะแล้วจำแม่นด้วยคาถานี่ยังจำได้เลยนะฮะ
ทุกผู้ชมครับคือหลายคนก็แหมเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะแยะเนี่ยบอกโอ้โห
ดูคุณพ่อคุณแม่เจ้าเบา เป็นยังไงบ้างบนเวที
คุณปลายยืนยันว่าไม่ต้องดราม่านะฮะค่ะบางคนไปสังเกตโอ้โห
ไปดูละเอียดยิบยืนยันว่าทางคุณพ่อคุณแม่เจ้าเบ่า
เอ็นดูตัวเจ้าสาวมากนะฮะตอนนี้เนี่ยถามว่าแล้วเป็นยังไงบ้าง
สินสอดทองมั่นเงินทองต่างคุณปลายบอกว่าเจ้าเบ่าก็ให้เธอเก็บรักษาดูแลนั่นแหละ
อ่าใครจะนำคาถาไปท่องบ้างคุณปลายก็ยินดี
ส่วนนายพิธีนะครับก็คือเจ้าของติ๊กต๊อกนะครับ
คุณสิริวัลนะฮะบอกว่าคาถามัดใจผัวเนี่ย
ที่ให้เจ้าสาวได้ท่องเนี่ยเธอได้รับการถ่ายทอดมาจากครูบาอาจารย์นะ
ค่ะ เออบอกมีครูบาอาจารย์เลยนะฮะ แต่ความจริงแล้วเป็นลักษณะเชิงหยอกเย้า
แล้วก็เตือนใจเจ้าเบาอืมว่าเออทรัพย์สินเงินทองเนี่ย
แต่งงานเป็นครอบครัวแล้วเนี่ย ให้ฝั่งผู้หญิงก็คือเจ้าสาวเนี่ย
เขาดูแลดีกว่า เพราะผู้หญิงเขาจะรอบครอบกว่ายึดหลักธรรมในการครองเรือน ค่ะ
จริงใช่ไหมคะพี่อุ๋ย จริงฮะ คือน้ำลายก่อน
รีบตอบว่าจริงเลย นี่ขนาดที่บ้านผมไม่ได้ท่องนะเนี่ย ค่ะ
ไม่รู้จำคาถาได้หรือเปล่าไปท่องเพิ่มอีกยุ่งเลยเนี่ยทีนี้
หญิงรอบครอบจริงค่ะพี่อุ๋ย